เอาล่ะคุณผู้ชมครับข่าวแรกนะครับเดี๋ยวพาไปดูของกงของกินกันดีกว่า
ต้มยำเนี่ยนะต้มยำต้มยำฝรงฝรั่งมังค่าเขารู้จักกันอยู่แล้ว
ยำกุ้งเออเป็นอาหารที่ชาวต่างชาติเขาชอบทานกัน
เขาทำต้มยำขึ้นมาแต่ว่าเป็นต้มยำแห้ง
เฮ้ยทานได้ทานดีกินเป็นขนมทานเล่นได้เลย

ไม่เคยเห็นเหมือนกันเอ้าเป็นยังไงไปดูฮะ
นี่โอ้โหแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อร่อยก็คือปูอบโอ่งนี่แหละ

ที่นี่ครับเป็นความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคลองน้ำเข็มทันใจ
ตำบลคลองน้ำเข็มอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี

กลุ่มนี้นะครับเขาผลักดันอาหารจากภูมิปัญญาท้องถิ่นมาแปรรูป
ไปขายที่ห้างดัง จนเป็นที่ถูกอกถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ที่เห็นไปตอนแรกก็คือปูอบโอ่ง
ทางกลุ่มเขาเลือกที่จะใช้ปูกระตอยที่มีอยู่ในชุมชนมาแปรรูปเติมความคิดสร้างสรรค์เข้าไป
ทีนี้ล่ะก็ได้มาอีกหนึ่งเมนูก็คือต้มยำแห้งครับ
โอ้โหแล้วก็ใช้ชื่อในการขายผลิตภัณฑ์นี้เป็นต้มยำโป๊ะแตก
โอ้โหน่ากินจัง
นี่เวลาทำให้แห้งก็คือเอาใดมาเป่า
ไม่ใช่ค่ะคุณไม่ได้สระผมมา
อันนี้คือเขาทำแบบว่า เขาซีนเขาบรรจุภัณฑ์
ถูกต้องส่วนผสมมันมีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ก็มีปูกระตอยปูกระตอยอบโอ่ง
มีกุ้งอบมีหมึกเส้นมีปลาขาวอบแห้งมีเม็ดมะม่วงหินมะพาน
จนมารวมกันเป็นต้มยำโป๊ะแตกอบแห้งฮะ ค่ะ

ใช่แล้วครับแล้วก็ในเครื่องต้มยำของเขานะครับ
เหมือนต้มยำทั่วไปที่อยู่ในซุปอยู่ในหม้อเลย
ก็เต็มไปด้วยเครื่องสมุนไพรไทยนี่แหละครับ
แล้วก็เติมดีกรีความหอมเข้าไปด้วยเครื่องที่มันจัดแน่นจัดเต็ม
ใส่แน่นแหละมะกรูดตะไคร้โอ้โหคือเครื่องหนักเครื่องมาก

คือคุณทานเข้าไปคุณจะรู้สึกเลยผมต้มยำต้มยำอะ
กินกินปูกระตอยเข้าไปเฮ้ยต้มยำ

เนี่ยกินกับข้าวนี่อร้อยแล้วก็ทานเล่นก็ทานได้นะครับ

ลองพิสูจน์ความแซ่บความอร่อยของเมนูนี้นะครับ
จะลองโทรไปสอบถามสั่งซื้อกันไหม
นี่เลยครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สาม หก หก สาม เจ็ด ครับ อืม
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคลองน้ำเข็มทันใจนะฮะ
โอ้โหดูทีทำสะอาดสะอ้านน่ารับประทานนะคะ

ยิ่งเขารวมกลุ่มกันแบบนี้แล้วนี่นะคะ

ไปอบนะเอาไปอบให้มันแห้งให้มันกรอบแล้วก็ซีนอย่างดี
คือสามารถซื้อเป็นของขวัญซื้อเป็นของฝากให้เด็กก็ทานได้
ผู้ใหญ่ก็ทานดี เป็นของขวัญปีใหม่ยังได้เลยนะ ใช่เนี่ยประทับใจทั้งคนไทย
ทั้งชาวต่างชาติแน่นอนเลยนะคะ เห็นแบบนี้ก็คุณชนะ
สั่งมาหน่อยไหม คุณสั่งมาหน่อยไหมล่ะดิฉันยังไม่ได้ของขวัญปีใหม่จากคุณเลย
จัดไปจัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาเลย เออ กลุ่ม วิสาหกิจ ชุมชนเนี่ยนะ ค่ะไปฮะโทรสั่งโทรสั่ง เพราะว่าเขาทำ แบบสะอาดจริงๆอย่างที่เห็น อะ อะไรนะอ๋อยังไม่ได้เติม
เงิน ยังไม่ได้เติมเงินโทรสั่งไม่ได้โทษทีโทษทีโทษทีเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเงินก่อน
ถึงว่าเสียงผู้หญิงรับใช่ พูดเพราะด้วย